วจทางหลวงนครปฐมที่กำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ
คือขอตรวจน้ำหนักของรถบรรทุก
ตอนนี้เขากำลังเข้มงวดเรื่องน้ำหนักรถบรรทุก

ก็ไปตรวจน้ำหนักรถบรรทุกขนดิน
แต่รถคันนี้เร่งเครื่องหลบหนี
พอไปไม่รอดคนขับรถก็พยายามจะวิ่งหนี
ตำรวจก็วิ่งตามค่ะไล่จับจนสุดท้ายจนมุมค่ะ
เปิด เอาไปไปไปแล้ว ไปไป ทำไมขับอย่างนั้นน่ะ ทำไมขับอย่างนั้นน่ะ เอาไง เอาไง ฮะ
ขอโทษครับ ชนผมอะ จะชนผมอะ ขอโทษครับ ฮะ เอามือเข้ามาข้างหลัง
โอ้โหพิรุธนะคะน่าจะตรวจแล้วเร่งเครื่องหนีอะ
ตำรวจก็ขับตามค่ะแล้วตอนที่ตำรวจขับตาม
ก็มีรถบรรทุกของพลเมืองดีขับมาประกบท้ายรถบรรทุกคันนี้ด้วยนะคะ
แล้วตำรวจเนี่ยสุดท้ายตัดสินใจปาดหน้าเลยค่ะ
เพื่อบีบให้รถคันนี้จอดตรงไหลทาง ครับ
พอต้องจอดแล้วเนี่ยคนขับลงจากรถวิ่งหนีต่อค่ะ
ตำรวจก็ต้องวิ่งตามสุดท้ายรวบตัวได้ในที่สุด
เหมือนกับหนังเลยคุณกายนะคะ
พอควบคุมตัวได้ถึงต้องมาคุยกันค่ะ
นายพิสิทธิ์นะคะอายุห้าสิบสามปี
ที่จริงก็มีใบอนุญาตขับขี่อะไรถูกต้องหมดแหละ
แต่ว่าพอเอารถบรรทุกไปชั่งน้ำหนักก็รู้สาเหตุเลยค่ะ
เพราะว่าบรรทุกดินมาถึง สามหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ กิโล ครับ
ซึ่งตามกฎหมายกำหนดว่าบรรทุกต้องไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน กิโลกรัม
น้ำหนักเกินไปตั้งเจ็ดพันกว่ากิโลนะคะ
ก็ยอมรับว่าที่หนีเนี่ยเพราะรู้ว่าบรรทุกน้ำหนักมาเกิน

ว่าแล้วตำรวจก็นำตัวนายพิสิทธิ์ส่งสถานีตำรวจภูทรนครชัยศรี
ดำเนินคดีก็เลยกลายเป็นสองข้อหาเลยคุณกายนะคะ
ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่น
แล้วก็ใช้ยานพานะบรรทุกน้ำหนักเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดค่ะ
คือน่าจะเป็นรถขนาดเดียวกันกับที่เป็นข่าวก่อนหน้าใช่ไหมฮะที่ถนนซุดที่สุขุมวิทอะ
คือได้แค่ ยี่สิบห้า ตัน หรือว่าสองหมื่นห้าพัน กิโลกรัมนะแต่วัน นี้เกินมาตั้ง เจ็ดพัน กิโลนะคุณผู้ ชมครับค่ะค่ะ อืม